คือเมื่อก่อนเนี่ยเด็กไทยอาจจะดังไม่ค่อยถึงหรอก
แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหด้วยรองเท้า

ว่าดึงทำไม ดึงทำไมอ่าอันนี้ดึงโทษคนแล้วนะ แล้วนี่คือน้องเขา

แรงสร้างในมาตรฐานที่สามารถคนขึ้นไปดังอะ
น้ำหนักก็เลยทิ้งมาเรื่อยๆแบบนี้ เนี่ยแล้วพอแป้
แป้นมันมันเอียงปั๊บพี่คนนี้จะขึ้นไปปรับ
โอ้เอ็กซเรย์นะเอ็กซ เรย์นะ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะแป้นบาสใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าอยู่ที่สวนสาธารณะสวนสาธารณะพิรมทานอยู่ศพตุ๋ยนะศพตุ๋ยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางฮะ เพื่อนมา ลูบก้นเลยอะ
เกือบจะทับนักบาสแล้วเป็นวัยรุ่นนะครับคนแรกโหนตะข่ายคนสองขึ้นไปจะไปปรับไอ้ห่วงมันปรากฏว่านี่แหละครับลงมาโอ้โหสะโพกกระแทกผมเป็นห่วงนะนี่แหละครับ คือ ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนี่แหละ ครับคือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าห้ามใช้แป้นบาสดังกล่าวนะเดี๋ยวจะปรับปรุงซ่อ๋ออมแซมให้มันแข็งแรงก่อนนะครับยังไงก็ถ้าจะทำก็ทำ ครับ